อะเบรกนี้ยาวไปยาวไปนะฮะ

คนแรกที่ย้ายไปเล่นละครกับทรูแล้วเนี่ย
อย่างที่เรารู้กันคุณ อ้ำอธิชาติ ไปแล้วแต่อีกคนหนึ่งที่ จับตามองที่บอกออกจากช่องเจ็ดไปแล้วเนี่ยอีกสองคนเลยล่ะ ไปเซ็น สัญญาอยู่กับทรู อ่า อ้ำไป แล้วกำลัง ตามไป
ก็คือคุณแพนเค้กกับใหม่ดาวิกาใหม่ดาวิกายังไม่มีคำตอบออกมา
แต่แพนเค้กเนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนแล้วว่านางเอกสวยแจ่มนิสัยน่ารักแพนเค้กเขมมะนิดเนี่ย

แล้วก็ค่าตัวระดับนางเอกแถวหน้าของเมืองไทยเนี่ย

เรื่องต่อไปเขาต้องเล่นกับนี่นะฮะคุณแอนดิว
ส่วนคุณติ๊กเจษฎาพรที่จะเล่นอีกเรื่องหนึ่ง

คุณใหม่ไม่น่าจะเซ็นสัญญาแต่น่าจะมาเล่น

แล้วก็ได้ก็คงจะเป็นแพ็คเกจ

คุณม้ามีคนติดต่อค่าย้ายช่องกับเขาไหม

พ่อมาริโอนะ

ที่รับบทเป็นพันโททงทบ
ทงรบแห่งกองทัพบกเนี่ยแล้วก็

ของอ้ำอธิชาติอีกประมาณสักสามเดือนสี่เดือนก็น่าจะจบแล้วถ่ายไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
เดี๋ยวต้องติดตามต่อไปว่าใครจะเป็นนางเอกของคุณติ๊กเจษฎาพร

ไปดูที่ไอจีของคุณพีททองเจือหน่อยไหม คุณม้า อะไปดูที่ไอจีของพี่พีททองเจือเขาฝากมาให้คุณโดยตรงเลย เมื่อก่อนคุณมีคำ อันนี้คือคุณม้า ทำไม
ถามว่ายังไงนะ มนุษย์ต่างดาว ยู เอฟ โอ มีจริงไหม เออจะมีเหรอมีจริงไหมอะ คือเมื่อวานนี้ถ้าสมมติเฮนรี่คลินตันเนี่ย
เขาบอกว่าถ้าเขาได้เป็นประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาคนใหม่
หลังจากบารักษ์โอบามาเนี่ยนะฮะ
เขาจะเปิดเผยข้อมูลมนุษย์ต่างดาว
ถ้านางได้รับเลือกในตำแหน่งปุ๊บเนี่ย
ที่เป็นพื้นที่รับต้องห้ามมาตลอดที่เราเกิดมา
จะนำข้อมูลมาเปิดเผยต่อชาวโลก

อันนี้คือผู้นำของโลกอะถ้าสมมุติ
ได้เป็นประธานาธิบดีเท่ากับนางเป็นสตรีหมายเลขหนึ่งของโลกถูกต้องไหม

นางได้เป็นประธานาธิบดีนางจะเอามาเปิดเผยทุกอย่างเลย

ทุกคนก็ลุกฮือกันตอบรับอย่างรุนแรงเลยฮะ

นี่คือการหาเสียงของนางหรือเปล่า
ใช่ เลยล่ะ แต่ว่าก็คือเป็นเครื่องแต่ถ้าถ้าหาเสียงนั้นได้เข้าไปแล้วทำไม่ได้เนี่ยก็จบข่าวนะ อืมก็คือการหาเสียง
ผมถามพี่ม้าหน่อยตัวข้างนอนอยู่นั่นคืออะไร

ตัวนี้ตัวอะไรนอนอยู่น่ะปลาไหลหรือเปล่า
ก็เห็นก็บอกว่าเป็นมนุษย์ต่างดาว จริงเหรอวะ

พี่หนูอยากให้พี่เจอใครรู้ไหมดรเทพนมเมืองแมนจริง
ตกลงว่าต่างดาวเนี่ยมนุษย์ต่างดาวเนี่ยมันมีเหล็กทำยานมาหรือ
ไหมที่ดาวดวงมันมี

แล้วพี่คิดว่าโรคอื่นจะไม่มีเหรอถามจริง
คุณก้องสหรัฐสังกัปปีชาเขาก็เชื่อเรื่องพวกนี้มากนะ

รูปคุณพีชเนี่ยอันนี้เพื่อนเขาไปถ่ายรุ่นน้อง

มันผ่านมาแวบแค่นี้แล้วตัวมันก็ไม่ใช่ตัวเล็ก

ไม่ใช่แต่ก็อย่างดรเทพนมเขาพูดแล้วเขาบอกว่าตอนซึนามิอะ

มาดูแล้วก็ มาจอดเลยมาจอดเลยตกตรงน้ำ แล้วก็

เขาบอกจับได้ด้วยจับมาเป็นตัวเป็นได้ด้วย

เขาบอกเวลาเขาไปเชียงใหม่เขาก็เอาเพื่อนเขาไปเที่ยวเชียงใหม่ด้วย

ของดรอาจารย์เทพนมเมืองแมน
เขามีมีด้วยเป็นเพื่อน

อแล้วก็วันดีคืนดีพระก็หายตัวไป
เขาเล่าอย่างนี้พระที่เชียงใหม่เว้ย

เพราะว่าเมื่อวานคุณพีชทองเจือเขาลงปุ๊บเนี่ย

คุณพีชผมเคยอ่านคำทำนายของคุณยายฝรั่งคนหนึ่ง

เอามาดูเอามาดูสิ เอามาดูเหมือนหมีแพนด้าเอามาดูสิ

แล้วภาพมันแค่ภาพมันก็ทำคอมได้

เป็น อ้าวลูกจะไปหาที่ไหนมาให้ล่ะ นี่ไงเห็นไหมนี่ไงนี่ไงนี่ไง เอ็ด เอ็ดดี้ไงเอ็ดดี้เอ็ดดี้
นี่ผีน่ารักอะเหรอ แต่เขาบอกว่าคนที่ไปแบบว่าไป
อบดูเอ็ดดี้ตาย เออดู เขาบอกเขาเขาไม่มาให้เห็น ใช่เขาจะส่งกระแสจิต พี่หนุ่มเคยสัมภาษณ์ใช่ไหม
ทุกวันนี้เขานั่งสมาธิอยู่ในปีละมิตร
อ้าวหนุ่มอย่าหนุ่มอย่าไปนำหัวเราะสิหนุ่มชั่วแล้วเนี่ย อันนี้มัน อันนี้
อันนี้พวกเธอก็ไม่เชื่อเขาเหมือนกันใช่ป่

เมื่อก่อนสัมภาษณ์หนุ่มหนึ่งกิจศรีภูมิเสร็จ
เมื่อก่อนเขารับโทรศัพท์ฉันดีทุกวันนี้รายการอะไรบอกจาก

เพราะพวกนี้แหละอีพิธีกรอุบาท
ชอบไปทำจังฤทจังไรอย่างนี้ออกทีวีโอ๊ย
คุณพูดอย่างนี้ออกอากาศไม่ได้

ตายไปหัวเราะได้ยังไงเขาเป็นอาจารย์

เขาเป็น เป็นนักวิทยาศาสตร์ เป็นนักวิทยาศาสตร์เป็นช่
ช่วยคิดค้นไอจานช่วง

เราเชื่อ อันนั้น อันนั้นเราเชื่อเราเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์
ดรอัดองค์กับดรเทพนมเป็นเพื่อนกัน
อ้าวแล้วทำไมเพี้ยนล่ะอีกคนนึง

เอาอีกแล้ว
แต่เขามีความเชื่ออย่างนั้นแล้วเขาสามารถสื่อได้
เขาเชื่อส่วนบุคคลและพิสูจน์ให้เห็นได้ไหมอะ

สามารถพิสูจน์ได้เหมือนพุทธศาสนาไหม

เขาเป็นอันนี้เขาหมายว่าเขาเคยเป็นลูก
ของที่อยู่ดาวอังคารแล้ว โอ้

ช่วยเอาดรมาเจอกับคุณม้าออนภาสักรอบ

ดิฉันจะขอเป็นคนดูไม่เป็นพิธีกรเทปนั้น

คาญแล้ว เพอเจอร์ กูจะแหก
นางเปลี่ยนแล้วนางเสียงเปลี่ยนแล้ว

คุณเจนสุดาปานโตแต่งงานเรียบร้อย แต่งงาน แต่งงานแล้วเนาะ
งานแล้วค่ะ

นักแสดงอีกท่านหนึ่งที่เราติดไว้ก็คือคนที่ตั้งคัน

คือคุณแอนอริชา

ใช่ซึ่งตอนแรกเนี่ยตอนแรกผมเคยมาบอกเอาไว้จำได้ไหมว่าประมาณ
ว่ามีสามคนที่ก็คือมีคุณเบ้นพรชิตาคุณลิเดีย
แล้วก็มีเนี่ยคุณเบ้นก็ท้องเหรอ ท้องแล้วนะครับ ยายเบ้นท้องแล้วสิ
คือลูกสามคนนี้จะเกิดประมาณนี้

ไม่เอาแล้วให้ไปทำไอ้นี่ก่อนออร์แกนิ
ดดำนี่สิยิ้มจะหาเมียให้

มีอะไรมีอะไรมาดูอีกไหมเวลายังมีเหลืออยู่ตั้งสามนาทีเหลือเยอะเลย

ก็มีการโชว์ตัวแทบไม่ขาดสายสำหรับสาวแน็ตเลยนะคะ
ต้องบอกว่ามีงานอีวงอีเวนต์โอ้ยนี่กลายเป็นตกเป็นข่าวโดย
ผู้มาแอบอ้างว่าเป็นพ่อแท้ของเธอนะฮะ
จนโดนเหน็บว่าเป็นลูกอักกะตันยูขึ้นมาได้เลยทันที
โดยสาวแน็ตไม่ยอมว่าบุคคลนั้นก็คือพ่อแท้ของเธอ
แต่ไม่สนใจหากคนจะมามองว่าอากตันยู

พ่อนางไม่ได้เลี้ยงนางไม่ใช่เหรอ ก็นี่ไงเราถึง

แต่เธอก็ไม่เคยโกรธหรือเกลียดพ่อที่ทิ้งไป
นาดาจีบด้วยเหรอ ไม่แต่ ดาจีบเหรอ แค่เชียร์จริงๆแค่เคยร่วมงาน ไม่แต่

อันนี้ขวัญอุสามณีกับปูปายาเขาไม่ถูกกันเหรอ?
ก็ไม่รู้อะหมดเวลาแล้วหมดแล้วเหรอยังเหลือ หมดเวลาแล้ว